เกิดเหตุการณ์เสียขวัญสั่นประสาท

ก็มีทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ย
เข้ามาถามถ่ายด้วยความเป็นห่วงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น

ดิฉันรู้ดิฉันสัมผัสได้
ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะคุณพี่
คุณป๊อกเขาว่าอย่างนั้น
ทางนี้ก็การโพสต์ข้อความของคุณกู่เนี่ย

นะฮะเทกองละครออกมาพอดี
งานนี้ชาวเน็ตก็มุ่งตรงไปที่คนเดียวเลย
เพราะอะไร เป็นคนเดียวที่หน้าฝอ นะ
หนูผีหายไปไหนไปนานจะคิดถึงหนูผีบ้างไหมครับพี่
นางเอกฟรีแลนซ์แปรนหน้าฝอเรื่องสดสดยิ่งกว่าตลาดปลาห้วยขวาง
เมื่อนางเอกพลิกบทบาทรับบทนางเท
ไม่รู้ว่างานนี้ใครพังเมื่อกองการแสดงนัดแนะ
ทีมงานพร้อมตัวแม่ตัวพ่อทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังคิวหายากยิ่งกว่า
หน้ากากอนามัยราคาสามบาทฮะ ตอนแรกก็ดูราบรื่น
คิดว่างานนี้ก็ปกติทั่วไปแต่ไงมาถึงกองนางก็งง
ที่ได้เล่นพร้อมบ่นงุบงิบกับคนดูแลบ่นไปบ่นมา
ขับรถวิบหายไปเลยเจอแบบนี้งงกันทั้งผู้กำกับทั้งสวัสดิการกอง
ถือเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญที่น่าจับตามองของนางเอกฟรีแลนซ์เมืองไทยคนนี้
เรื่องนี้เป็นแค่นิทานฟังเพลินนะคะ
ล่าสุดแม่แอ๊วนะฮะแม่แอ๊วปราณีเนี่ยแม่ของคุณขวัญก็ออกมาโพสต์คำคม
ถือของมันหนักมือ ถือสา มันหนักใจ ปล่อยของมันเบามือ
ปล่อยวางอุ้ยแม่บอกปล่อยวางมันเบาใจ ก็เลยปล่อยหมด

เหมือนแขกขาวเหมือนแขกสวยอะ
ไม่ว่างไม่ว่างทำละครอยู่อยู่กับอาร์ตพศุตม์อยู่ตอนนี้

แต่หนูคิดว่าไม่ใช่ละครยาวต้องเป็นละครแบบสั้น

ที่สังเกตดูเนี่ยกองพี่กูเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเป็นแบบ
เป็นสั้นเนี่ยเขาก็จะถ่ายประมาณไม่กี่คิวประมาณ

ตายแล้ว กี่ตอนอะ สี่ห้าวันเงี้ย สิบสิบสิบ

ไม่ละครละครสมมุติขับไปเดี๋ยวก็สิบกว่า
แต่เขา เขามีขอแค่ห้าหกคิวคุณแม่ สี่ตอนสิบกว่าวันบ้า
ขอแค่ห้าหกคิว ไต่เร็ว

อืมมดดำ